ลงเล่นในวันนี้สำหรับศึกโตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิป
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับในเวลาตั้งแต่หกโมงยี่สิบนาทีเป็นต้นไป
ติดตามความพร้อมของเมืองทองและซันน่าขันวากันหน่อยครับ
เมื่อวานครับงานแถลงข่าวความพร้อมครั้งสุดท้ายทั้งสองทีมนะครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็บอกว่าผู้เล่นนะครับ
ในนัดนี้จะจัดชุดใหญ่นะครับยิ่งกว่าเกมแรกเพราะว่าเกมแรกเนี่ยก็ขาดดาวเตะต่างชาติหลายคน
ส่วนตัวก็ให้ความสำคัญกับถ้วยใบนี้และมั่นใจว่าทีมเนี่ยจะ
คว้าถ้วยใบแรกของปีนี้มาได้ครับเสียตัวจริงที่คาดจะลงสนามนะครับ
ของเมืองทองระบบ สาม ห้า สอง ประตูเป็นกวินครับกองหลังจากซ้ายไปขวา
จากซ้ายไปขวาธีรทรบุญมาทันสหรัฐอยู่เย็นวัฒนาพลายนุ่ม
เลนโดอาซัมซาวและทิสตองโด
ส่วนคู่หน้าครับธีรสินแดงดาจับคู่กับเฮเบตตี้เฟอร์นันเดสครับ
แต่ที่คุณวัชราวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจของไทยรัฐทีวีครับ
ก็บอกว่า รายการนี้ก็เป็นการเริ่มศักราชใหม่นะครับ
ของปีสองพันสิบแปดที่ไทยรัฐจะถ่ายทอดสด
ก็ถือว่าเป็นปีที่สามแล้วสำหรับโตต้าแม่โขงครับ
แชมเป็นชิปที่ถ่ายทอดทางไทยรัฐทีวี
แล้วก็มีโปรแกรมกีฬาสดนะครับ
ให้ติดตามกันอีกมากมายตลอดทั้งปีเลยครับ
สนุกครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ย
ปีนี้จะเป็นปีแรกที่ ทีมที่จะเล่นเป็นเมืองทองนะครับ

เพราะว่าไทยรัฐทีวีก็จะคัดสรรกีฬามหาชนมา
ให้ผู้ชมได้ติดตามกันตลอดทั้งปีแน่นอนครับ

ที่สองของรอบชิงชนะเลิศนะครับ
เมืองทองเจอกับสนาขันวัดจากเวียดนาม

เข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาที
หลังจากจบรายการพิเศษของคอสชนะครับ

ดังนั้นนะครับเงื่อนไขในวันนี้นะครับ
ถ้าแพ้ แค่สองศูนย์เนี่ย

ถ้าเกิดแพ้ สามศูนย์ เนี่ยเป็นซันน่าคว้าแชมป์แทนนะครับ
ติดตามกันได้นะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้ครับ
ส่วนเรื่องของความเคลื่อนไหวนะครับ
เมื่อวานเราทราบกันไปแล้วนะครับว่าทีมสุดท้าย
คือทีมชาติกาบองครับทีมจากแอฟริกา

รองเลขาที่การสมาคม

ต้องการยกระดับการแข่งขันในครั้งนี้ให้สูงขึ้นนะครับ

ในชุดหลักโดยเฉพาะดาวดังที่ค้าแข้งใน

ก็ให้การตอบรับว่าจะเดินทางมาครับ

จะใช้แนวคิดว่าศึกสามทวีปนะครับ
ก็เป็นทีมที่อันดับโลกสูงกว่าไทยทั้งหมด

อันดับโลกนะครับต่ำกว่า หนึ่งร้อยนะครับท็อปร้อยทุกทีมเลยนะครับ
เป็นทีมไทยทั้งที่อยู่อันดับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ
และ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ
ความเคลื่อนไหวของทีมไทยลีกนอกจากการซื้อตัวนักเตะแล้ว
เปิดตัวนักเตะก็จะมีการเปิดตัวโค้ชกันด้วยนะครับ
ราชบุรีครับทีมในศึกโตต้าไทยลีก
เปิดตัวคริสเตียนซีเก้อดีตผู้เล่นทีมชาติเยอรมนีครับ
เข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกศรคนใหม่
ในฤดูการนี้นะครับเป็นเวลาหนึ่งปีด้วยกันสัญญา
ซีเก้ในวัยสี่สิบห้าเขาเคยค้าแข้งกับ
บาเยิร์นเนซีมิลานวิเดนสเบอร์นะครับ
เวอร์พูลแล้วก็สเปอร์ติดทีมชาติเยอรมันครับ
นัดแล้วก็ยังเคยมีประสบการณ์ในการดูแลทีมเยาวชนของ
รัสเซียมินเช่นกัสบักและผู้ช่วยโค้ช
ก่อนจะขยับขึ้นมาคุมอาเบเดียบิเลเฟล
และซีซั่นล่าสุดครับก็ผ่านการคุมทีม
ทีมในสเปนครับซึ่งเป็นลีกรอง
เหนือจากความเคลื่อนไหวนะครับของฟุตบอลแล้วฟุตซอลครับ

รองชนะเลิศแล้วนะครับบ่ายสอง
มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเจอกับกรมทางหลวง